ลูกทุ่งหมอลำมาที่เพลงป๊อปยุค เก้าสิบ กันบ้าง
เมียวเมียวเหงาจะดูแลเธอด้วยรักและปลาทู
คุณดูซะก่อนนะนี่คุณอายุห้าสิบนะห้าสิบยังแจ๋วบอกเลย
เมื่อวานนี้มีอีเวนต์นะคะเจ้าตัวขนเพลงฮิตมาโชว์กันเพียบเลยจ้ะ
ดูซะก่อนเรื่องร้องเรื่องเต้นบอกเลยว่าลีลาเฉียบขาดเหมือนเดิม
แต่เพิ่มเติมคือ เอฟ ซี พี่มอสค่ะเหนียวแน่นมากจริงค่ะ
ยุคนี้แล้วบอกเลยว่าเต้นสเต็ปไขคงไขข้อไม่ห่วงกันเลยนะจ๊ะ
ย่อได้เต็มที่สมกับเป็นรุ่นใหญ่สุดเอาไปดูค่ะ
เมียวเมียวเมียวเงาเมียวเมียวเมียวเงาก็แม้ตรงๆว่าฉันต้องการเธอ ถ้าเธอจะขอฉันก็ให้กอดก็ฉันก็ให้กอดจะหาน่ารักคนนี้มีอีกไหม รักฉันแล้วไม่เสี่ยงทิ้งฉันแล้วไม่เหนื่อยถ้าเธอลงดีๆจะคอยมาร้องให้เมียวทั้งวัน
โอ้เมื่อกี้ โอ้โหนานมากเลยนะสองก็สองปีอะสองปีไม่ไม่ หลบอยู่ในถ้ำกันตลอดเลย
เขาเรียกซึ้งใจครับที่ทุกคนยังติดตามอยู่
ก็จริงผมก็อยู่วงการมาสามสิบกว่าปีแล้วนะ
ก็ก็โอเคยังต้องก็ต้องขอบคุณนะครับที่ยังติดตามอยู่

ห้าสิบแล้วยังหล่อมาก ห้าสิบแล้วยังสดใสได้เบอร์นี้

แล้วตรงสเต็ปการเต้นนี่ยังเหมือนเดิม
เหมือนพี่ตอนยุคเก้าศูนย์ที่แบบว่าทำผมตั้งได้แบบโอ้โห

เจอพี่มอสค่ะเลยต้องขอถามเรื่องโชคลาภกันสักหน่อยนะ
เห็นว่าบ้านไม้โบราณที่ซื้อไว้ทำสตูดิโอไง

จำได้ไหมว่าให้โชคแบบเต็มเลย

ลับดวงดีของบ้านหลังนี้อยู่ที่อะไรจ๊ะพี่มอส
ขอดูหน่อยได้ไหมขอฟังหน่อยสิเป็นเพราะอะไร

เราไปซื้อเราก็ขอบอกว่า

เนี่ยเดี๋ยวจะไปซื้อลอตเตอรี่อะไรอย่างนี้

อย่างนี้ปุ๊บเฮ้ย แล้วก็ซื้อ

นะคะเพราะว่าหลังไมค์เราแอบถามพี่มอส
นี่ รู้จริงไม่เห็นเรื่อง อะไรอะ อันนี้ตื่นเต้นจริงนะเนี่ย รอดูรอดูนะคะจากพี่